ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเรายังอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ
ในพื้นที่ของบ้านสี่หลังที่ตำบลสามพี่น้องอำเภอแก่งหางแมว
หลังจากที่เขาถูกไฟไหม้ตามจุดต่างมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
อืมนะโดยบ้านหลังแรกเนี่ยบอกว่าไปขุดบ่อบาดานค่ะอ่า
แล้วไม่เจอน้ำไม่เจอตาน้ำอะไรเลยมันมีดินมีอะไรขึ้นมาปลิวฟุ้งไปหมด อะไรอย่างเงี้ย
ตั้งแต่นั้นก็ไหม้ไหม้มาเรื่อย บ้านตัวเองไปถึงบ้านข้างอีกสองหลัง
แล้วก็อีกหลังหนึ่งที่อยู่ในระแวกเดียวกันนะครับเมื่อวานนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปอยู่ทั้งวันทั้งคืนฮะ ค่ะ
อยากเห็นไงว่ามันไหม้ตรงไหนยังไงมันเริ่มยังไง ใช่ค่ะ เจอ เห็นแต่ของเก่า แต่วันนี้
ไปเฝ้าตั้งแต่เช้าจนผ่านมาช่วงบ่ายโอ้โหคนมาวิ่งตามบอกไฟไหม้แล้วไฟไหม้แล้ว ใช่
เนี่ยเดี๋ยวไปดูภาพนะครับตอนที่เขาเจอแล้วเขาวิ่งไปดูกันนะครับทุกผู้ชมครับ
ดับนะถ่ายรูปก่อน มานู่นมานู่นข้ามไป ไหนอะ ปิด ดับเพลิงออกก่อนไหมมันจะ
เอาเลยครับเอาเลยเลยครับ เอาเลยครับเอาเลยครับ ไม่ต้องไม่ใส่

เขียนมาสอนคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

พอมีชาวบ้านบอกไม่แล้วไม่แล้วรีบวิ่งไปดูเลย
แล้วเขาบอกว่าคือก็ตกใจนะแล้วอยู่ดีก็ไหม้จุดเล็กอย่างนี้ค่ะ
โอ้โหแต่มันไม่ธรรมดานะมันไหม้อย่างนี้
ไม่มีที่มาที่ไปไง
ทั้งชาวบ้านนะครับเจ้าหน้าที่ที่ไปเฝ้าพื้นที่อยู่สื่อมวลชน
ก็หลายสำนักที่มากันพากันวิ่งชุลมุนเลยนะครับ
ตรงไปที่บ้านของนางพาพิมลสรรพศรี
เป็นเจ้าของบ้านหลังที่สามที่ถูกไฟไหม้นะ
หลังจากที่นางพาพิมลได้ร้องเรียกว่าไฟไหม้ไฟไหม้
ทุกคนก็ไปนะฮะไฟกำลังโหมลุกไหม้
เสื้อผ้าที่อยู่บนตระก้าผ้าอยู่ที่มุมห้องแต่งตัว
ตอนที่ไหม้เนี่ยประมาณ สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ
หลังจากนั้นก็ช่วยกันเอาน้ำมาดับไฟนะเอาผ้าไปดับไฟก็อย่างที่เห็นแล้วครับ

เนี่ยค่ะยังตกใจจากจุดแรกไม่ทันไร
ผ่านไปสี่สิบห้านาทีไหม้อีกอีกหลังนึง

คือต้องวิ่งเลยอยู่ดีก็ไหม้อย่างนี้ค่ะ
ช่วงสี่โมงครึ่งนี่ครั้งที่สองนะคะ
หลังที่สี่ค่ะ บนเตียงแคร่ค่ะครับ
ชาวบ้านก็เนี่ยโอ้โหวิ่งมาบอกทีมข่าวเราก็วิ่งไปดู

มีเจ้าหน้าที่มีสื่อมวลชนหลายสำนักเลยนะคะ

นี่ถ้าไม่มีคนอยู่บ้านนี่ไปทั้งหลังเลยนะ

ก็รู้สึกแล้วล่ะว่ามันได้กลิ่นเหมือนกลิ่นอะไรเหม็นไหม้พอมีลมพัดนะคะ
ก็พยายามจะดมพยายามจะดมกลิ่นกลิ่นไหม้นะดมตามว่ามาจากตรงไหนยังไงก็ไม่เจอ

ช่วงบ่ายค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี
ดรการเปรมปรีชิตานนท์กับเจ้าหน้าที่จากสำนักทรัพยากรน้ำบาดาล
จังหวัดจันทบุรีแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

รองผู้ว่าบอกว่าคือยังไม่สามารถสรุปสาเหตุได้
เบื้องต้นก็จะช่วยเหลือผู้เสียหายไปก่อน
เบื้องต้นไหม้ตรงไหนเสียหายยังไงก็ช่วยเหลือกันไปตามนั้นก่อน
ที่เป็นวิทยาศาสตร์นะคะด้วยว่าในว่าอะไรเกิดขึ้นนะคะกับสิ่งที่เป็นเป็นมีเชื้อเพลิงหรือเปล่า
เพราะการที่มีไฟเนี่ยจะต้องมีแหล่งเชื้อเพลิงกับอากาศที่เหมาะสม
เราต้องพิสูจน์ทุกมิติ นะคะไม่เอามิติใดมิติหนึ่ง
ก็จะมาช่วยกันทุกมิติเพื่อที่จะตอบสังคมได้ว่า

แต่ผู้สื่อข่าวเขาก็บอกแล้วว่าเขาไลน์มาคุยไง
บอกว่าโอ้พี่มิ้วมันร่องหนมากนะอยู่ดีก็ไหม้อยู่ดีก็ไหม้สองจุดเนี่ย
ต้องวิ่งไปดูกันตรวจสอบบ่อน้ำบาดานตรวจสอบพื้นผิวดิน
มันก็บอกไม่ได้ว่าเป็นสาเหตุหรือเปล่าไง
แต่ไอ้จุดที่สองตอนสี่โมงครึ่งวันนี้เนี่ย
ผู้สื่อข่าวบอกว่าตอนที่เกิดไฟไหม้
มีชาวบ้านอยู่ใกล้จุดนั้นยืนอยู่คนหนึ่งนะอยู่คนเดียว
ซึ่งเขาก็บอกกับทีมข่าวของเราว่าพอเขาก็ไม่รู้ว่า
พอหันไปอีกทีนึงไฟมันก็ลุกแล้ว

ระหว่างที่เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบ
เจ้าหน้าที่ก็ยังสุ่มเก็บตัวอย่างน้ำจากบ่อน้ำในพื้นที่ไปตรวจสอบด้วยนะครับ
ปรากฏว่าไม่มีสารอะไรที่จะทำให้เกิดไฟไหม้ได้นะ
เรื่องต้นทางจังหวัดบอกว่าเดี๋ยวจะเอากล้องวงจรปิดมาติดตั้งกันแล้วกัน

จะได้เฝ้าดูไปเลยว่ามันเกิดจากอะไรยังไงกันแน่นะครับ
วันพรุ่งนี้ก็ให้ทางเจ้าหน้าที่จากกรมควบคุมมลพิษ
เดี๋ยวจะมาเก็บมวลอากาศที่อยู่ในบ้านทุกหลังไปตรวจสอบ
เรื่องสารที่อาจจะอยู่ในอากาศด้วยนะครับ

เลียงเหตุการณ์ให้ท่านได้ชมแบบกราฟิก
จะได้ดูง่ายเข้าใจง่าย
บ้านที่เกิดเหตุทั้งสี่หลังที่มีไฟไหม้อย่างปริศนาเนี่ยนะ

ในพื้นที่ตำบลสามพี่น้องอำเภอแก่งหางแมว
ห่างกันสักประมาณหลังละยี่สิบเมตร
บ้านหลังแรกนี่ไฟไหม้หนักสุดนะครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสิบเอ็ดเมษายนที่ผ่านมา
ต่อมาสิบห้าเมษายนก็มีไฟไหม้ที่ตู้เสื้อผ้า
แต่เขาบอกว่าเขาไหม้มาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้ว
แต่ก็ไม่กล้าบอกใครกลัวชาวบ้านจะไม่เชื่อ
มาบ้านหลังที่สองครั้งแรกไฟไหม้ล่าสุด
เมื่อประมาณช่วงวันที่สี่ถึงห้าพฤษภาคมที่ผ่านมา
วันที่สี่ไหม้โรงเลี้ยงจิ้งหรีดที่อยู่ข้างบ้าน
วันที่ห้าไฟไหม้ห้องเก็บของ
อันนี้เป็นจุดใหญ่เลยนะห้องนี้นะครับ
ค่ะ ไม่หมดค่ะหลังที่สามตามมาค่ะ
หลังที่สามอยู่ใกล้กับหลังที่สองนะคะ
ก็ช่วงบ่ายวันที่สี่พฤษภาคมไฟไหม้ห้องเก็บของ
พฤษภาคมไฟไหม้ห้องนอน
อย่างที่บอกล่ะค่ะคุณผู้ชมว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะไหม้วัสดุจากพลาสติก
แล้วก็พวกเครื่องนอนต่างต่างครับ
พฤษภาคมไฟไหม้ตุ๊กตาอยู่หลังตู้เสื้อผ้านะคะ
แล้วก็สิบพฤษภาคมวันเดียวกันเลยค่ะ
ห้องนอนของบ้านหลังที่สี่ก็ถูกไฟไหม้
เวลาประมาณบ่ายสามเนี่ยค่ะรวมแล้วสี่หลังนะคะ

ส่วนวันนี้นะครับก็เกิดขึ้นในช่วงบ่ายนะครับ
พฤษภาคมก็มีไฟไหม้เสื้อผ้ามุมห้องแต่งตัว
ตอน สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ
แล้วก็สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีมีอีกหลังหนึ่งนะครับ
อันนี้ไหม้บนที่นอนนะฮะที่อยู่บนแคร่ไม้

คุณระวีการผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าหนูยังไม่กลับนะพี่

จะต้องรู้ให้ได้ว่าไฟไหม้เนี่ยไฟไหม้ปริศนาเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง
ทีมข่าวของเราก็เลยไปถามอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์
จากจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยอาจารย์ยืนยันว่าฝีมือคน
เหรอฮะใช่อาจารย์บอกว่าเป็นไปไม่ได้ฝีมือคนจริง
ก็อาจารย์บอกแบบนี้อาจารย์บอกว่าต้นเหตุของการเกิดไฟเนี่ยมันมีสามอย่างนะคะ
ต้องมีเชื้อเพลิงมีความร้อนมีออกซิเจน
ต้องมีองค์ประกอบสามอย่าง สามอย่างนี้แต่ว่าเหตุการณ์ไฟไหม้ไอ้บ้านสี่หลังเนี่ยค่ะ
มันไม่ครบองค์ประกอบอาจารย์เลยบอกว่าฝีมือคนแน่
แล้วไฟไหม้เหล่านี้จะหยุดเลยถ้ามีกล้องวงจรปิด
อาจารย์บอกแบบนี้จริงอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์
อาจารย์ภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ

อย่างที่บอกล่ะค่ะอาจารย์บอกว่าองค์ประกอบที่จะทำให้เกิดไฟ
ต้องมีเชื้อเพลิงมีความร้อนมีออกซิเจนค่ะ
แต่กรณีต่างที่เรานำเสนอไปอาจารย์เขาวิเคราะห์ดูแล้ว
เขาบอกว่าองค์ประกอบไม่ครบนะคะ
มีแค่ตัวนำเชื้อเพลิงที่เป็นเสื้อผ้าเป็นพลาสติกเป็นกล่อง
แต่ไม่มีตัวนำความร้อน
ดังนั้นก็ขาดองค์ประกอบเรื่องของความร้อน
ออกซิเจนมีก็คืออยู่ในอากาศ
มีเชื้อเพลิงมีพวกผ้ามีอะไรอย่างนี้
แต่ตัวนำความร้อนมายังเชื้อเพลิงมันไม่มีไง

ดังนั้นถ้าไม่มีประกายไฟ ไม่มีความร้อน
ไม่มีอะไรไปจ่อเป็นไปไม่ได้เลย

อาจารย์บอกว่าลองนึกภาพตามแบบนี้ค่ะ
น้ำมันวางไว้เฉย

ไม่มีประกายไฟไปที่น้ำมัน

ส่วนที่เจ้าของบ้านที่ชื่อว่าคุณเสถียรสังคธรรม
เขาก็พยายามคาดนะว่าเอ๊ะหรือเป็นเพราะแร่ธาตุบางอย่าง
เกิดจากรอยแยกของหินเพราะว่าเขาไปเจาะบ่อบาดานสองบ่อ
อาจารย์เจษฎาบอกว่าขอชี้แจงแบบนี้ค่ะ
ถ้าเป็นเพราะแร่ธาตุจริงก็ไม่สามารถเกิดไฟไหม้ได้นะคะ
คำตอบเหมือนกันคือเพราะไม่มีตัวนำความร้อนไง

คือก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้ว
ก็ไม่เจอว่ามีสารหรือแร่ธาตุตัวไหนที่ผิดปกติ
ฟังเสียงอาจารย์เจษดาค่ะ
ถามว่าสารพวกนี้มันไปอยู่ตามที่ต่างๆได้ยังไง ใครเป็นคนพาสารนั้นไป มันจะลอยไปในอากาศหรือว่ามีใครตักไป แต่อย่างเรื่องครับคือว่าสารพวกนี้เราต้องมีวิธีการที่มันติดไฟได้ มันจะเป็นกลุ่มของสารเคมีที่ติดไฟโดยอัตโนมัติธรรมชาติเองก็คงค่อนข้างหายาก แต่เมื่อวานเรานำเสนอไปมีภาพตู้เย็นจำได้ไหมคุณ
แล้วเจ้าของบ้านบอกว่ามันไหม้จากข้างในตู้เย็น
นั่นน่ะสิซึ่งปกติมันต้องชื้นเปียก
ค่ะอาจารย์เจษฎาบอกว่า
มันเป็นไปได้ยากมากเลยนะที่ไฟไหม้จากในตู้เย็น
เพราะว่าในตู้เย็นความชื้นมันสูงมาก
ทีนี้ก็ต้องดูว่าความผิดปกติในการเกิดไฟไหม้เนี่ย
เกิดขึ้นตามธรรมชาติหรือเปล่า
ถ้าเกิดจากสารเคมีก็จะมีสารประเภทฟอสฟอรัสขาว

เมื่อมาสัมผัสกับอากาศก็มีโอกาสติดไฟ
เพราะมีคุณสมบัติไวไฟ
เพียงแค่เสียดสีกันเบาก็สามารถลุกไหม้ได้
ดังนั้นก็ต้องไปดูว่ามีสารเคมีที่ว่านี้หรือเปล่า

จะมีสารบางตัวในธรรมชาติที่เราพอจะรู้
อย่างเช่นพวกฟอสฟอรัสพวกนี้อาจจะโดน

แล้วเวลามันขึ้นมาโดนอากาศแล้วก็อาจจะมีการติดไฟได้บ้าง
แต่ว่าก็อย่างที่เกิดแล้วคือไม่ได้พบลักษณะของสารพวกนี้เลย
การลุกไหม้นี่บางครั้งอยู่ในพื้นที่ปิด
เช่นในตู้เย็นซึ่งมีความชื้นสูง

ก็ค่อนข้างจะไม่น่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของสารธรรมชาติ
ถ้าเกิดหาซื้อนี้อาจจะค่อนข้างยากนิดนึงครับ
เพราะว่าจะเป็นตามร้านขายสารเคมีทั่วไปก็ไม่ค่อยจะมี
ต้องเป็นสารเคมีเฉพาะทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับ
คนที่ซื้อมาก็ต้องรู้ว่าซื้อมาแล้วต้องเก็บรักษายังไง
แล้วถ้าเก็บมาแล้วก็ต้องไปหาวิธีการวาง

ซึ่งก็ไม่พ้นกับการที่มีคนกระทำในการพาไปอยู่ดีครับ
เพราะฉะนั้นอาจารย์เจษดาก็เลยชี้แจงเลยครับ
ว่าสาเหตุที่มั่นใจว่าเรื่องนี้เป็นฝีมือมนุษย์
ก็เพราะว่าเจ้าของบ้านได้ส่งคลิปที่ถ่าย
ด้วยโทรศัพท์มือถือมาให้ดูนะครับ
เป็นคลิปตุ๊กตาชินจังถูกไฟไหม้
ซึ่งในคลิปจะเห็นชัดเจนว่ากล้องตั้งใจโฟกัสไปที่ตัวตุ๊กตานะฮะ
นั่นก็หมายความว่าคนถ่ายจะรู้ตั้งแต่ต้นแล้วว่า

ประกอบกับมุมกล้องที่ถ่ายมาก็ค่อนข้างแคบ
ทำให้ไม่เห็นด้านหลังตัวตุ๊กตาว่ามีใครไปจุดไฟหรือเปล่า
อยู่ดีมันก็พลึบขึ้นมาอย่างนี้นะ
แนะนำวิธีตรวจสอบเอาไว้นะครับว่า
กรณีแบบนี้ถ้ามันมีไฟไหม้
ก็ต้องอบพยพคนออกจากบ้านก่อนนะ

ติดตั้งกล้องวงจรปิด ให้ทั่วทุกมุมของบ้านนะ

จะได้พบว่ามันเกิดอะไรขึ้นแน่เผลอ

อืม อืม ค่ะ

ผู้สื่อข่าวยังอยู่ยังอยู่เดี๋ยวถามให้ต่อพรุ่งนี้
ช่วยเขาดูแล้วก็ช่วยเขาดับด้วยนะฮะ